คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจรกันบ้างค่ะ
มีทั้งขโมยมอเตอร์ไซค์ขโมยไอ้แผ่นเหล็กที่มันเป็นฐานของเสาไฟฟ้า
เดี๋ยวไปดูกันไปดูที่ขโมยมอเตอร์ไซค์กันก่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
นี่เลยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของห้องพักนะคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เห็นกันจ่ะเลยค่ะผู้ชายที่เขาขึ้นไปคร่อมมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ

แล้วดูสิมากันสามคนอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีอะค่ะ
เกิดเหตุก่อเหตุช่วงประมาณตีสามของเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
เจ้าของคือนางสาววิไลวันลาทาอายุ สามสิบแปด ปีบอกว่า
เนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้หน้าห้องพัก

แถมหลังก่อเหตุเนี่ยเขาเอาคนร้ายนะ
เอาไม้แขวนเสื้อเอามาเกี่ยวตรงประตู
เพื่อไม่ให้คุณวิไลวันออกมาด้านนอกได้คุณ
แต่พอเป็นแบบนี้แล้วเธอก็ไปแจ้งความแล้วแหละ

เชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะจับกลุ่มทั้งสามคน

พาไปดูที่อุดรธานีที่อำเภอเมืองนะคะ
คนร้ายมาเป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดกางเกงยีน

เขาใช้ผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้าแบบนี้ค่ะ

ที่หิ้วอยู่ไปเนี่ยมันคือแผ่นเหล็ก
แผ่นเหล็กสำหรับติดตั้งฐานเสาไฟฟ้า
หลังจากขโมยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์นี้ไปเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้เหมือนกัน
ผู้เสียหายเนี่ยคือนายโนวาพรมวินัยอายุ ห้าสิบหก ปี
เป็นนายช่างแขวงทางหลวงอุดรธานี
นายช่างเขามีหน้าที่ในการซ่อม
ในการติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนทางหลวง
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเมื่อวานนี้

ตอนเที่ยงก็แวะกลับมาที่บ้านมากินข้าวเที่ยง
หลังจากนั้นก็สังเกตดูเอ๊ะ
อุปกรณ์ที่ฉันจะใช้ในการทำงานมันหายไป
คือแผ่นเหล็กที่ใช้สำหรับติดตั้งฐานเสาไฟฟ้ามันหายไป
ไปนับดูหายไปเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม

ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูซะเลย

มาขโมยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ

ก็มีทรัพย์สินที่โดนขโมยไปหลายรายการเหมือนกัน

ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งเอาไว้รอบบ้าน
แล้วพอรอบนี้เจ้าโจรมาขโมยแผ่นเหล็กนี้อีกก็เลยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยล่ะค่ะ
โดยตำรวจภูทรนาข่าก็เข้าตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็คาดว่าฝีมือของคนร้ายระหว่างรอบที่แล้วกับรอบนี้

ยังไงก็ตามจะเร่งแกะรอยติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะคะ